ในน้ำนะแต่ขึ้นบกมาก็เจอสัตว์เลื้อยคานอีกเหมือนกันนะ
งูงูบุกบ้านหลังนี้เลขที่เก้าทับแปดหมู่หนึ่งเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วมันไม่ได้มาตัวเดียวนะมันมากันเป็นสองตัวนะคุณผู้ชม
มันมาแอบกินไก่กับชาวบ้านเขาอะเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุวัฒนะ
พร้อมกับทีมอาสาอสรพิษวิทยาภาคกลางจังหวัดปฐุมธานี
มาที่บ้านหลังนี้เลยค่ะเพราะว่าได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือมา
บอกว่ามีงูบุกเข้ามาที่บ้านหลังเนี้ย
บ้านเลขที่เก้าทับแปดอยู่ซอยสารเจ้าหมู่หนึ่งตำบลบางเดือ
ให้ตัดตะข่าย เออตัดตะข่าย
สุดท้ายยังไงก็สามารถที่จะเอางูเหลือมออกมาได้ ดูดิดูดิ
วัดความยาวดูอู่ไม่น้อยไม่น้อยเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันมีสองตัวใช่ไหม
คือตัวที่มันติดตะข่ายเนี่ยจับได้แล้วแหละ

ก็พยายามตามหามันอยู่เหมือนกันนะคะ
เรียกได้ว่าทุลักทุเลในการช่วยเหลือ
แล้วพอจับมันมาได้นะโอ้โห
มันค่อนข้างที่จะอ่อนแรงคุณชนะ
เพราะว่าเหมือนกับว่ามันติดอยู่ในตะข่าย

คือมันจะเข้าไปกินไก่ในเล้าอะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ทำตะข่ายดักเอาไว้

งู เนี่ยนะ มันอยากจะเข้าเล้า วัน นี้มาแพ็คคู่นะฮะเรียบร้อ

โดนจับได้ โดนจับได้ซะก่อนไอ้งูเอ้ยสมน้ำหน้า

แบบเวลาจะไปเข้าเล้าใช่ไหมใช่แล้วถูกจับได้ระหว่างทาง
โถไม่เนียนเลยไอ้งูสองตัวหน้า
สมหน้าแต่ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงไม่ให้จับได้นะ

เดี๋ยวผมไปถามเพื่อนผมต่อให้เพื่อนผมเก่งเรื่องพวกนี้ ชื่ออะไร?